คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของผู้หญิงคนนึงค่ะที่หายตัวไปจากบ้านสุดท้ายถูกพบเป็นศพนะคะแล้วผู้ก่อเหตุที่มามอบตัวเป็นเจ้าอาวาสนะคะเป็นพระค่ะคือเรื่องราวนี้มันเริ่มต้นจากที่เพจ เฟซบุ๊ก ที่นี่โคราชไงช่วยประกาศตามหาคนหายนะคะคนที่สูญหายก็คือนี่ค่ะ นางสายสุดาพรหมประดิษฐ์อายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาหายตัวไปจากบ้านห้ากรกฎาคม จอดรถเสียบกุญแจทิ้งไว้ในป่า
แถวแถวบ้านใหม่โนนเต็งนี่นะคะเขาก็โพสต์ประกาศคนหายเอาไว้ เจ็ดกรกฎาคมญาติไปแจ้งความที่สภ.ครับ จักราชสุดท้ายเมื่อวานนี้ค่ะ ไปเจอเป็นศพนะคะถูกห่อถุงดำสภาพศพคือเน่าแล้วถูกทิ้งเอาไว้ในป่าดงนางดำตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเกือบจะยี่สิบวันนะคะตำรวจส่งศพไปผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าผู้ตายติดต่อกับพระสวัยเจ้าอาวาสวัดตะกลุ่มทองทางโซเชียลอยู่บ่อยๆตำรวจไปกดดันถึงวัดอยู่ในพื้นที่ตำบลโคกสว่างอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์สุดท้ายพระสวัยต้องสึกและมอบตัวเลยนะคะ มอบตัวกับตำรวจสภ.ครับ จักราช วันนี้เลยค่ะ ตัวนายสวัยชื่อจริงก็คือนายส
รับสารภาพบอกว่ารู้จักกับผู้เสียชีวิตผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นแม่ม่ายลูกติดรู้จักกันผ่านเฟซบุ๊กตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วก็นัดเจอกันมีความสัมพันธ์กันสองสามครั้งก็ให้เงินไปสองพันบาทให้มือถือไปอีกหนึ่งเครื่องอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะครับผู้ต้องหาอ้างว่าหลังหลังผู้เสียชีวิตมาวุ่นวายมากเกินไป
จะขอเลิกแต่ผู้เสียชีวิตไม่ยอมเลิกห้ากรกฎาคมก็เลยนัดกันที่ป่าในตำบลหนองขามอำเภอจักราชนี่แหละพอนัดเจอกันคุยกันกลายเป็นทะเลาะกัน นายสวัยผู้ต้องหาอ้างว่าผู้เสียชีวิตขู่ค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะประจานให้เสียพระเลยเพราะตอนนั้นก็ยังเป็นพระอยู่ที่ไปมีความสัมพันธ์กับผู้เสียชีวิต ก็อ้างว่าโมโหอะทะเลาะกันโมโหบีบคอเขา เหตุการณ์เกิดขึ้นในรถ แล้วก็เอาเชือกรัดจ อืม
เสียชีวิตก็เลยอำพลางศพ นี่นะคะแล้วก็ขอให้ญาติของผู้เสียชีวิตอโหสิกรรมให้ด้วยอ้างว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบโมโห นี่นะคะ บอกว่าก็เนี่ยก็ผู้เสียชีวิตมาขู่ว่าจะประจานให้เสียพระเลยโมโหเลยตัดสินใจฆ่าเลยครับ อืม
ถึงเกินกว่าเหตุนะครับ แล้วไปตกลงนัดเคลียร์กันว่าจะขอเลิกกัน แต่สายสุดาไม่ยอมเลิก ถ้าเลิกเขาจะไปประจานผมถึงที่วัดในวันไออาสาฬหบูชา เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับความจริงตัวเองก็ผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
เป็นพระไปยุ่งเกี่ยวศรีกานะครับ ญาติของผู้ที่เสียชีวิตบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าน้องต้องมาเสียชีวิตจากไปจากเรื่องแบบนี้นะครับ
เมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมยังคุยกันทางแชทอยู่นะครับ
มารู้ว่าคนที่คุยด้วยเนี่ยความจริงแล้วไม่ใช่น้องนะ
ตอนนั้นเนี่ยคุยกับฆาตกรแล้วนะครับ
ยืนยันว่าไม่มีวันให้อภัยไม่อโหสิกรรมให้อย่างเด็ดขาด
แม้ว่าผู้ต้องหาจะบอกว่าอยากให้ทางฝั่งของญาติผู้ตายเนี่ยช่วยอโหสิกรรมให้เขาด้วย
สำหรับนายสวัยนะครับถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็มีข้อหาซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ยึดมือถือของผู้ตายมาได้แล้วนะครับ
หลังจากที่ผู้ต้องหาบอกว่าเอาไปทิ้งไว้ที่โถส้วมในห้องน้ำวัดนะครับ
ก็มีมือถือหนึ่งเครื่องพร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ขี่ไปก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ